ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายโมงสี่สิบนาที
วันนี้ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
วันนี้นักข่าวก็ไปกันเยอะคุณนัทพงศ์ ครับ
เพราะว่าแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของคนบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย
วันนี้มาพบตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพในแฟมภาพนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
ไม่ได้ภาพอะไรเยอะหรอกค่ะเพราะว่าพอเข้ามาถึงปุ๊บ

นักข่าวไปรอนะคะแต่ว่าเก็บภาพอะไรได้ไม่มาก

ก็มาร่วมประชุมกับตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลาย

การประชุมวันนี้มีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นประธาน
ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
หลังการประชุมยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรนะคะ
แต่หลังการประชุมทีมข่าวก็พยายามสอบถาม

ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดข้อมูล
แล้วก็บอกว่าให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ผู้สื่อข่าวก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่เช่นกันค่ะ